ใครเดือดร้อนออกมารับของช่วยเหลือได้เลยจ้าของมาแล้วจ้า
รุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
หลายพื้นที่อาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมน้ำสะสมน้ำหลากน้ำล้นแบบนี้อยู่
ทำใจเอาไว้ให้เข้มแข็งไว้ก่อนนะคะเราต้องฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องทำใจเผื่อด้วยเหมือนกันเพราะว่าฝนดูท่าจะตกยาวกันไปต่อเนื่องอีกหลายวันนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังคงมีร่องฝนพาดผ่านตอนบนและตอนกลางของประเทศไทย
นั่นก็คือบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานขณะเดียวกันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังเพิ่มมากขึ้น
แรงมากขึ้นหอบเอาความชื้นขึ้นไปทำให้บริเวณประเทศไทยโดยรวมมีฝนมากขึ้น
ต่อจากนี้ไปอีก สามสี่ วันคาดการณ์สภาพอากาศจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ให้คุณผู้ชมได้มีการเตรียมความพร้อมกันบ้างนะคะเริ่มดูกันที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
สภาพอากาศไม่แตกต่างกันมากนะคะโดยมีฝนฟ้าขนองตกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมพัดแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
จนอาจจะเกิดภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันได้นะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าขนองกลับมาตกเพิ่มมากขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะคะให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลุ่มค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกจุดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงประมาณสองเมตรเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะจะมีฝนทั้งสองฝั่งประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ทะเลฝั่งอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งงดการท่องเที่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องทำใจไว้เช่นกันนะคะเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ช่วงประมาณบ่ายไปจนถึงวันรุ่งขึ้น
คือวันจันทร์ช่วงสี่โมงเย็นฝนตกในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ระวังน้ำท่วมรอการระบายกันด้วยนะคะ
ก็เตรียมเก็บข้าวของพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ลุ่มพื้นที่ต่ำเนี่ยนะคะเก็บของขึ้นสู่ที่สูงก็คงต้องเก็บแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง
เพราะคาดดูว่าฝนน่าจะตกต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะ
แต่ถ้าหากมองในแง่ดีก็คือเกษตรกรหรือคนต้องการน้ำก็จะได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคกันด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันเยอะเลยดิฉันต้องเอาของไปช่วยเหลือแล้วลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอามารับของมารับของโอ้เอาดีๆนะดีๆทำใจสู้ๆไว้ มารับของจ้า